การเล่นว่าวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเล่นที่สนุกสนาน
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเรามีมานำเสนอมากมายในช่วงหน้าหนาว

อาชีพนี้บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อจะไปเหมาะกับสาวที่หน้าตาดี
เหมาะกับดิฉันชะม้อยชะไม้เหมาะกับน้องคนนี้ครับ
ชื่อว่าน้องสมาย

เห็นแล้วต้องยิ้มสมายกันเลยทีเดียว

โอ้โหดูสิครับน้องเขาสวยขนาดนี้
แอคท่าทางนี่ยังก็นางแบบเลยทีเดียว
ดูท่านะเซ็กซี่เซ็กซี่
แต่ว่าเธอทำอาชีพเกี่ยวกับช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ครับ
อ๋อเมื่อสักครู่เห็นภาพขี่จักรยานยนต์ อ่านี่นี่นี่

ชื่อน้องคนนี้ก็คือนางสาวชุติการ
เหินอดิสัยนะครับหรือว่าน้องสมาย

เป็นสาวสวยที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล
นั่งซ่อมเครื่องและให้กับลูกค้า
ที่ร้านเหินการชั่งอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
น้องสมายก็เล่าว่าช่วยผู้เป็นพ่อเนี่ยนะครับ
ซ่อมรถมาตั้งแต่อายุสิบสี่แล้ว
แล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็สอนปะยางเปลี่ยนยาง

โอ้โหทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ จนตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำได้ทุกอย่างอย่างคล่องแคล่วนะครับ เก่งนะ
เพราะเป็นอาชีพที่ผู้เป็นพ่อนั้นส่งเสียเลี้ยงดูมาจนโตครับ
และไม่คิดว่าอาชีพนี้จะเป็นอุปสรรคต่อความสวยของเธอนะ
ไม่เป็นนะคนสวยก็ทำได้ทุกอาชีพค่ะคุณ
บางคนไปมองผู้หญิงแบบนี้ไงบอกว่าแหมผู้หญิงนะไม่น่าจะทำอะไรพวกนี้เป็นหรอก
รถทรงรถเสียกันซ่อมเป็นหรือเปล่า
ใช่เปิดฝากระโปรงรถตรงไหนรู้หรือยัง
ผิดนะครับผิดกับน้องสมายคนนี้ทำได้ทุกอย่าง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ทำได้นะครับจะบอกให้

ผมนี่อายเลยปั่นจักรยานโซ่เนี่ยนะ
โซ่หลุดยังใส่ไม่เป็นเลยคุณชนะ ปั่นหนีสุนัขใช่ไหม ปั่นซะโซ่หลุดลงมาห้อยเลย ใช่ อายเลยเนี่ยบอกเลย
แต่ผู้เป็นพ่อเขาก็ภูมิใจนะครับแล้วก็น้องสมายเขาก็ภาคภูมิใจในการทำอาชีพนี้นะครับ
ในการสืบสารต่อจากผู้เป็นพ่อ
ใช่ค่ะคุณพ่อก็ภูมิใจแหละเนาะลูกสาวโตมากับโอ้ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็คลุกคลีแล้วก็ที่สำคัญคือหน้าตาดีแล้วก็ไม่ห่วงสวยไง
คนสวยทำได้ทุกอย่างนะจ๊ะ อยากให้น้องเข้าไปในงานมอเตอร์โชว์จริงเลย
ไปถ่ายน้ำมันเครื่องเหรอคะ
เป็นสาวสวยที่เขาเหมาะกับพวกเครื่องยานยนต์อะไรแบบนี้ไง
ใช่อาจจะไปแนะนำเรื่องของแบบต่างๆ น่าสนใจนะคะ ไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยว